สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

พรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย
ว่าแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้าง

เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าฝนนั้นจะเพิ่มขึ้น

ในขณะที่อีกหนึ่งสถานการณ์ที่น่าจับตาก็คือ
ก่อตัวของพายุหมุนเข็ดร้อนลูกใหม่

เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าจะเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเราด้วย

กับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
อย่างแรกเลยเรามาดูการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ

พบว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้ร่องฝนคือแถบสีฟ้า
ตอนนี้ได้มีการเขยิบลงมาทางตอนล่างอย่างต่อเนื่องนะครับ
การว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ก็จะมาพาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
สีฟ้านี้จะเป็นบริเวณที่จะมีฝนตกชุกเป็นพิเศษ
เลื่อนลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางตอนบน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ

เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดฝนตกชุกแล้วก็เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมา
ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม
บริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย

ส่งผลทำให้สถานการณ์ฝนนั้นก็จะเพิ่มขึ้น
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งอันดามันแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
พื้นที่นี้ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับ

เป็นพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกสะสมอย่างต่อเนื่อง
อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมา
ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโครนถล่ม
อกจากนี้เองใครที่จะทำกิจกรรมกลางทะเลต้องระวังเป็นพิเศษ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปคลื่นนะครับทั้งฝั่งอ่าวไทย
ตอนบนแล้วก็อันดามันตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างจะแรงขึ้นนะครับ
ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
นอกจากนี้เองหนึ่งสถานการณ์ที่ต้องจับตามอง
ก็คือการก่อตัวของพายุหมุนเข็ดร้อนลูกใหม่นะครับ
วันนี้มีการพัฒนาความรุนแรงจากหย่อมความกดอากาศต่ำ
ก่อตัวแถวบริเวณประเทศฟิลิปปินส์นะครับโดยจากการคาดการณ์พายุลูกนี้เนี่ยนะครับถ้าหากพัฒนากลายเป็นโซนร้อน
ก็จะมีทิศทางการเคลื่อนที่มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆวันที่สิบสามครับจะมีการเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียด
นามตอนกลางนะครับเข้าสู่ลาวแล้วก็เข้าสู่เมืองไทยของเราในช่วงวันที่สิบสี่ด่านแรกที่จะเจอกับพายุลูกนี้

หลังจากนั้นก็จะเป็นพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง

หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนที่ต่อไป
สู่ประเทศพม่าในช่วงวันที่ สิบห้า และ สิบหก นะครับ

ต้องติดตามสถานการณ์ของพายุลูกนี้

นี้เนื่องจากก่อตัวอยู่กลางมหาสมุทรนะครับจึง
ที่จะพัฒนาความรุนแรงได้เยอะเลยทีเดียว
ก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้า

ที่จะขึ้นฝั่งที่บริเวณเกาะไต้หวันในช่วงกลางสัปดาห์แน่นอนครับ
ยุลูกนี้ถ้าหากมีกำลังแรงก็จะมีบทบาทในการดูดเอาลม
จากพายุที่คาดการณ์ว่าจะเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเราไปนะครับ

ดังนั้นพายุสองลูกนี้ต้องจับตาอย่างต่อเนื่อง
ทั้งหมดนี้คือการเปลี่ยนแปลงลักษณะที่เกิดขึ้นนะครับ
ดังนั้นใครที่จะใช้ชีวิตทำกิจกรรมต่างการเฝ้าตรวจสอบภัยทางธรรมชาติ
รวมถึงการติดตามเรื่องของการพยากรณากาศนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและก็จำเป็นครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ